ช่วงนี้ดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เปิดศักราชการท่องเที่ยวปีนี้
ด้วยการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก็รวบรวมของดีของเด่นจากทุกภาคทั่วประเทศมาไว้ในงานนะครับ
คาดว่างานนี้จะมีเงินสะพัดถึง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ

การทอผ้ากี่เอวลวดลายธรรมชาติของชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้ม
จังหวัดลำพูน ถูกนำมาแสดงโชว์ภายในโซนหมู่บ้านภาคเหนือ
รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย
ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงภายในประเทศค่ะ
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในปีนี้จัดภายใต้แนวคิดเสน่ห์วิถีไทย
ความภาคภูมิใจสู่ความยั่งยืน
พบกับ สิบ โซนท่องเที่ยวทั่วไทย ยกของดีของเด่นจากทุกภูมิภาคมาไว้ในที่เดียว
ไฮไลท์อยู่ที่หมู่บ้านห้าภูมิภาคค่ะ
แวะช็อปผ้าปลางิง ผ้าทอมือโบราณจากจังหวัดยะลาที่โซนภาคใต้
เดินมาอีกหน่อยค่ะจะเจอโซนภาคกลาง
ตาตื่นใจกับตลาดย้อนยุคบรรยากาศงานวัดและสินค้าโอท็อป
ปิดท้ายที่ภาคตะวันออกเน้นอาหารซีฟู้ดและผลไม้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีโซนอาหารดัง ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร
ที่รวบรวมอาหารอร่อยจากทั่วกรุงเทพมหานครและทุกภูมิภาค
กว่า เจ็ดสิบห้า ร้านค้า มาเอาใจสายกินโดยเฉพาะ
และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยที่หาดูได้ยากนำมาโชว์ภายในงานด้วยค่ะ
เรามาในคอนเซ็ปต์ของแต่ละภูมิภาคนะครับ
นั้นในแต่ละภูมิภาคเองในการเลือกนะครับร้านนะครับร้านค้าที่จะมาออกนะครับ
โปรแกรมนำเที่ยวที่นำเสนอนั้นก็จะให้ความสำคัญกับเมืองรอง

แกรมการท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าครบถ้วนทั้งเมืองหลักและเมืองรองนะครับ
ก็อยากให้มาเลือกกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
การจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือการสร้างแรงบันดาลใจ
มาเที่ยวแล้วมาเจอสิ่งที่อร่อยมาสิ่งที่ถูกใจนะครับ
ก็จะได้เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในแต่ละภาคส่วนของประเทศไทยต่อไปครับ
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่สวนลุมพินีค่ะ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่า
ตลอดการจัดงานจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานประมาณ หกแสน คน
เงินสะพัด สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน